คุณผู้ชมครับจะพาคุณผู้ชมไปพิสูจน์จากคลิปที่หลายคนกำลังสนใจและสงสัย
มีผู้หญิงท่านหนึ่งเข้าไปหาหลวงปู่รูปหนึ่ง
แล้วก็ถ่ายคลิปคือหลวงปู่เนี่ยถือใบมะขาม
เด็ดใบมะขามเข้าไปที่ปากแล้วก็มุบมิบท่องคาถาบางอย่าง
หลังจากนั้นไอ้ใบมะขามที่อยู่ในปากมันกลายเป็นตัวต่อ
และท่านก็คลายออกมาผู้หญิงก็เอาถุงไปลอง
ตัวต่อออกมาสามตัว เป็นเป็นอยู่ ต่อยังไม่ตาย เป็นเป็นนะ ยังดิ้นอยู่เลย
คำถามคือนี่เป็นการอวดอุตริแสดงอภินิหารหรือท่านมีวิชาอาคมจริง นั่นน่ะสิ
หรือเป็นเรื่องหลอกลวงมายกลหรือเปล่า
นะฮะเออทีมข่าวเราก็เลยต้องพาคุณผู้ชมไปพิสูจน์ความจริงครับ
ที่สำนักสงฆ์พุทธนิมิตตังเทพนิมิตรอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรชบูรณ์
ไปเจอกับหลวงปู่ในภาพนี้หลวงปู่ฤทธิเดชกันตะวันโน
ตอนไปเจอคุณผู้ชมเชื่อไหมข้างนักข่าวเราเห็นตำราภาษาขอม
เขาเป็นตำราวิชาเสกองค์พญาต่อวางอยู่ข้างตัวท่านด้วย
นี่ท่านเปิดให้ดูดูสิ เออแล้วเป็นภาษาขอม เก่าแก่มากเลย
เนี่ยเก่าแก่มากหลวงปู่ยอมรับอัตมาเป็นพระในคลิปเองแหละ
แล้วบอกว่าหลวงปู่เนี่ยนะเรียนวิชาเสกใบมะขามเป็นตัวต่อมาจากพ่อ
ซึ่งพ่อเนี่ยรับวิชามาจากหลวงปู่ศุกร์ วัดปากครองมะขามเท่าจังหวัดชายนาฏ
ถ้าใครไม่รู้จักหลวงปู่ศุกร์นี่นะคุณผู้ชมลองไปเสิร์ชดูอธิบายคร่าว
หลวงปู่ศุกร์เป็นพระเกจิชื่อดังมาก ในตั้งแต่สมัยก่อน ค่ะ
ลูกศิษย์เอกคือกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
เป็นลูกศิษย์เอกของหลวงปู่ศุกร์แล้วหลวงปู่ศุกร์ท่านคนเคารพนับถือบูชามา
จนถึงทุกวันนี้ผมยังมีท่านไว้องค์หนึ่งเลยเอาไว้บูชา
เพราะท่านจะมีชื่อเสียงเรื่องของเนี่ยฮะการปลุกเสก ใบมะขามเป็นตอกเป็นแตนแล้วก็เล่าขานมาจนสืบจนจนทุกวันนี้นะฮะทีนี้เขาหลวงปู่ท่านที่บอกว่าพ่อเขาเนี่ยรับวิชาต่อมาจากหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าชัยนาทแต่พ่อของหลวงปู่องค์นี้ไม่สนใจเรื่องนี้
ก็เลยเอาตำราวิชานี้มามอบให้กับท่าน จนท่านเนี่ยบวชเป็นพระ ค่ะ
ภาษาขอมอันนี้ในการเสกมะขามเป็นต่อเป็นแตนเนี่ย
มานานกว่าสิบปีมาจนถึงทุกวันนี้

ตอนนั้นนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมอยู่ในป่า
รู้สึกอยากกินใบมะขามจิ้มเกลือขึ้นมาเปรี้ยวปาก
ท่านก็เลยไปหาเด็ดใบมะขามมาหนึ่งก้าน
พอเอาเข้าไปแล้วรู้สึกเออทำไมแน่นหน้าอกจังเลยรู้สึกเหมือนมีอะไรอยู่ในปาก ยุกยิกยุกยิกอยู่ในปาก พออ้าปากปรากฏว่าเฮ้ยมันมีตัวต่อบินออกมาจากปากหลายอืม
ตัวอันนี้ท่านท่านว่าอย่างนั้นนะฮะ แล้วก็เป็นอย่างนั้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ ท่าน ค่ะ โอ้โห

คงจะเป็นสิ่งที่ท่านได้เรียนมาแหละกับตำราฉบับนั้นแหละ
ในการเอาใบมะขามเข้าปากแล้วกลายเป็นต่อเป็นแตนออกมา
จุดเริ่มต้นมาจากความบังเอิญ ถูกต้อง
นะฮะบังเอิญเป็นอย่างนั้นก็เลยกลายเป็นมาจนถึงทุกวันนี้
หลวงปู่ยืนยันสิ่งที่หลวงปู่ทำที่เห็นไม่ได้เป็นการอวดอุตลินะ
แต่เป็นสิ่งที่หลวงปู่ทำได้จริงมันเป็นวิชาที่ติดตัวมานาน
แล้วก็มีในตำราภาษาของโบราณอยู่แล้ววิชานี้ไม่คิดเลยว่า
อยากจะทำแล้วทำได้นะใครคิดอย่างนั้นไม่ได้นะ
ถ้าถึงช่วงเวลาที่มันที่มันเหมาะสมเนี่ยมันจะเกิดขึ้นมาเอง
เรียกว่าเป็นต่อเทพนะฮะไม่มีครั้งไหนที่โดนต่อต่อยปากเลยนะ
หลวงปู่ก็บอกไปเพราะหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะต่อมันมีเหล็กใน

แต่ตอนแรกออกออกมาครั้ง หลายหลายนะ เจ็ดแปดเก้าสิบนะก้านหนึ่งอะใบ
ขึ้นอยู่กับใบมะขามขึ้นกับใบมะขาม
อย่างต่อที่เสกออกมามีชื่อไหมครับว่าเป็นต่อหรือเป็นต่อปกติหรือว่าเป็นต่อเทพ
ต่อเทพ จะเจ้าต่ำกว่าสดือไม่ได้ เพราะไม่ใช่ต่อธรรมดา
ไม่ใช่ต่อเราไปหาจับมาแล้วมาอุตริทำไม่ใช่ อันนี้อาตมาขอเอาชีวิตเป็นประกัน
อัตมาทุกวันนี้นะ ปฏิบัติสมาธิ ศึกษาโทรจิตกระแสจิตพลังจิต
แต่ที่จะให้เป็นองค์ต่อใช้พลังจิต
การทำให้ใบมะขามเป็นเป็นองค์ต่อหรือต่อเทพ

อันนี้เราย้ำนะคุณผู้ชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลของคุณผู้ชมด้วย
คุณผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณแต่ไม่เชื่อก็อย่าไปลบหลู่นะครับ
หลวงปู่บอกว่าคาถาที่บริกรรมเนี่ยที่เราเห็นว่าท่านขมุกขมิบขมุกขมิบเนี่ยมันคือภาษาขอม
โดยผู้ที่มีบุญบารมีให้มาให้ภาษานี้มา
แล้วก็สามารถที่จะบูชาต่อองค์ต่อได้

ต้องสวดบริกรรมคาถาที่เป็นภาษาขอมเนี่ยเก้าจบ
นะฮะนี่ฮะภาษาก็ขึ้นให้แล้วหน้าจอคุณผู้ชม

ที่ออกมาในปากของของหลวงปู่ท่านนะฮะ

ถามท่านว่าแล้วต่อนี่มันจะตายหรือมันยังไงหลวงปู่
หลวงปู่บอกว่ามันจะมีชีวิตอยู่ได้สักสามถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง

จะต้องบริกรรมคาถาต่อเสกองค์พญาต่อ
และนำเครือเถาหลงหรือเครือไม้ที่ลงอัคระวิชามาแล้วเนี่ย
แล้วอยู่ในสภาพแบบนี้จนมันตายลงไป
แล้วก็จะเอาอันนี้ให้ลูกศิษย์บูชาองค์ละสามพันบาท

คือพอตอกออกมาปุ๊บใส่ถุงใช่ไหม
แล้วก็เอาเครือเถาหลงมาใส่ให้ต่อก่อ

แล้วก็เอาไปเป็นของที่ของศักดิ์สิทธิ์บูชากันต่อ

ขณะที่เจ้าคณะตำบลศรีเทพที่เพชรบูรณ์

เพราะว่าก็เป็นข่าวเป็นข่าวต้องไปตรวจสอบกันหน่อย
รองเจ้าคณะตำบลอำเภอศรีเทพ
บอกว่าหลังจากการได้พูดคุยกับหลวงปู่
ฤทธิเดชแล้วเนี่ยนะหลวงปู่บอกว่า
เดี๋ยวจะยุติการเสกใบมะขามเป็นตัวต่อก่อนนะ
เพราะว่าไม่อยากจะให้คนไปหลงเชื่องมงายกันไป
เดี๋ยวจะกลายเป็นการอวดอุตลิแล้วก็กลายเป็นเชิงพาณิชย์ไป
ก็ขอให้ท่านยุติในการทำพิธีอะไรแบบนี้ไปก่อน
แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกพอเกิดกรณีนี้ขึ้นมา
เป็นที่สนใจของสังคมว่าเอ๊ะจริงหรือเปล่า
คุณผู้ชมทีมข่าวเราพยายามหาคำตอบให้นะคะจากกรณีนี้
ไปสอบถามจากนักมายกลชื่อดังคุณเบิ้มลูกโป่งนะคะ
คุณเบิ้มบอกว่ากรณีนี้ถ้าศึกษามาด้านนี้จริง
ก็สามารถทำได้ อ๋อสามารถทำได้ จริงเหรอ
และนอกเหนือจากนั้นคุณเบิ้มเองยังสาธิตนะคะวิธีการเสกใบมะขามเนี่ย
ให้กลายเป็นผึ้งให้ดูด้วยคุณผู้ชม ไปดูค่ะ ครับเอ้า
เป็นพึ่งจริง มันก็ทำได้จริง เออ อันนี้คือ ตัวเป็นๆด้วย ออกมาจากปากจริงๆ ตามภาพที่เราเห็นนะ
อันนี้คือมายากล แต่ของหลวงปู่เมื่อสักครู่เนี่ยท่านบอกว่ามันเป็นพลังจิต มายากล ใช่
คุณเบิ้มเนี่ยบอกด้วยนะคะบอกด้วยว่าคนในสมัยโบราณเนี่ยก็มีเรื่องเล่าค่ะ
ว่ามีวิชารูดใบไม้แล้วเสกเป็นต่อเป็นแตนหรือเป็นแมลง
อย่างเช่นใน การรบ จะมีการรูดใบไม้ให้เป็นต่อแตนไป รุมต่อย ข้าศึก อันนี้พี่ไม่อยากจะก้าวล่วงอันนี้ก็จะ ล้อเลียน ล้อ
แล้วก็เนี่ยค่ะสาธิตที่ทีมข่าวดู
แต่ว่ามายกลนี้คุณเบิ้มยืนยันนะคะว่าเขาไม่ได้ลบหลู่วิชาโบราณ
เพียงแต่จะบอกว่าคนสมัยนี้อาจใช้กลวิธีแล้วไปอ้างเป็นวิชาโบราณ
เพื่อหลอกลวงหรือหารายได้จากคนที่หลงเชื่อ
โอ้นี่ทำให้ดูชัดเลยนะ เมื่อกี้เอาเข้าปากแล้วออกมาเป็นผึ้ง นี่ไง
แล้วนี่คือรูดใบมะขามออกมาก็กลายเป็นพึ่งอีก

ฉันต้องยอมรับว่ามันเป็นเรื่องประหลาดจริงแปลกจริงอัศจรรย์จริง

ค่ะแต่ว่าคุณผู้ชมค่ะในเรื่องนี้นะ
เราก็ต้องสอบถามความคิดเห็นและมุมมองจากหลายๆฝ่าย นะคะ ค่ะ
อย่างมุมมองของพระนักเคลื่อนไหว
ค่ะอย่างพระมหาภัยวันวรวรโน
เหมือนกันนะคะบอกว่าตั้งเป็นคำถามเลย
ว่าเป็นไปได้ไงหลวงพ่อเสกใบมะขามเป็นตัวต่อ
แล้วระบุด้วยว่าอาตมาไม่เชื่อเด็ดขาด
ถ้าจะพิสูจน์ขอเห็นแบบเห็นกัน
กับตาตัวเองแบบจะเลยได้ไหมคือเอาใบมะขามวางไว้ในมือแล้วก็
ให้มันออกมาเป็นตัวต่อเลยทำอย่างนั้นให้เห็นไม่ต้องอม
ไม่ต้องซ่อนเร้นอะไรแล้วพระมหาภัยวันเนี่ยจะเชื่อ
แถมยังทิ้งท้ายด้วยนะว่าอยากจะให้ทางหมอปลาเนี่ย
บุกไปพิสูจน์ด้วยฟังเสียงท่านกันค่ะ
ขอแบบพิสูจน์แบบ จะๆเลยได้ไหมแบบว่า
ไม่ต้องอมไม่ต้องไม่ต้องอมไม่ต้องอยู่ในป่า
เพราะเราไม่รู้ว่าในปากเนี่ยซ่อนอะไรไปบ้าง ไม่ต้องกำในมือ
เพราะเราไม่รู้ว่าในมือที่กรรมเนี่ยมันมีอะไรบ้าง อ่า
ขอแค่ว่า อะเอาใบมะขามเนี่ยถ้าถ้าคนมีวิชาอาคมจริงนะ
ขอแบบว่า เอาใบมะขาม มาไว้ที่มือ แล้วเปิดให้เห็นเลย
เอาถ่ายกันจะๆเลยเดี๋ยวเอานักข่าวไปเสกปุ๊บพุ่มโอ้โหออกมาเป็นลัง
ไล่ต่อยนักข่าวเนี่ยอาตมาว่า คนจะศรัทธาเยอะแน่นอนอะ
เอาเลยไหนก็เอาไหนก็ไหนก็บอกแล้วว่าอ้าวว่ามันทำได้จริง
อะไรอย่างเงี้ย มันอยากรู้นะใช่ไหมเอาไอ้คนที่มันพวกพิสูจน์อะ
เสกมันมาให้มันต่อยหัวนักคงนักข่าว
เดี๋ยวให้หมอปลาไปดีกว่าอาตมาไม่ไปนะฮะ
เดี๋ยวให้พี่หมอปลาไป พี่หมอปลาแกชอบอยู่แล้ว
เรื่องต่อ ไอ้เรื่องต่อเรื่องพึ่งอะไรเนี่ยให้หมอปลาไปพิสูจน์แล้วกัน
เดี๋ยวหมอปลาจะได้เจอของจริงบ้างและงานนี้ อ่าเรื่องนี้เล่าให้ฟัง
ไม่ได้มาบอกว่าใครถูกใคร ผิดเนาะก็เป็นการแสดงความคิด เห็นของ แต่ละท่านขอแบบ พิสูจน์แบบ จะๆเลย ได้ไหมแบบ
มีมุมมองต่างกันไป นอกจากพระมหาภัยวันแล้วนะคะ
ไปฟังความเห็นจากพระพยอมเจ้าอาวาส วัด สวนแก้ว กันบ้าง ให้ ไปหลงไหลความศักดิ์สิ
เนี่ยพระพยอมท่านก็มองว่าการเสกตัวต่อตัวแตนเนี่ยไม่มีประโยชน์อะไร
อีกทั้งยังอาจจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนถ้าหากว่าถูกต่อต่อยด้วย
ท่านยังบอกอีกนะว่าถ้าจะดีนะถ้าจะให้เกิดประโยชน์เนี่ย
เสกวัคซีนดีกว่าไหมนอกจากนี้เนี่ยของวิเศษอะไร
ก็ไม่วิเศษเหมือนดับกิเลสตัวเอง สาธุฟังเสียงท่านค่ะ
พุทธเจ้าท่านก็บอกแล้ว อวดคุณวิเศษ
ที่ไม่เกิดประโยชน์ถึงจะมีอยู่ในตน
แต่มันไม่เป็นประโยชน์ต่อสังคม ไปเสียเวลา
อมใบมะขามทำไม ถ้าแน่จริงนะ
ช่วยไปอมให้โควิด ให้ไปอยู่ในปากหลวงปู่หลวงตา
และไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใคร ยอด
ถ้าเราเสียเวลาแล้วทุกข์ไม่คลายลง ความยากจนความเจ็บป่วย
โง่จนเจ็บสามตัวเนี่ย เป็นเรื่องน่าน่าที่จะต้องจัดการก่อน
จัดการโง่ให้ได้จนให้ได้เจ็บให้ได้
เจริญทั้งสังคมประเทศชาติเลย ค่ะ ก็ฝากกันในเรื่องของประเด็นนี้
ก็ยังหาข้อพิสูจน์ไม่ได้ว่าตกลงแล้วเป็นเรื่องอะไรกันแน่
จะต้องใช้ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะถูกต้องอย่างที่บอกไปไม่เชื่อ
อย่าลบหลู่เพราะว่าก็สมัยอดีตเขาก็มีการพูดถึงวิชาอาคมแบบนี้กันมา
ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนี้